กับการที่ทำให้ใบหน้าของตัวเองนั้น
ดูอ่อนเยาว์ลดลงถึง ยี่สิบ ปี
อยากเห็นหน้าจริง ๆ ที่หลังจากทำมาแล้วเป็นไงฮะ ได้ฮะ

วันที่ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะต้องทำทั้งหน้าเลย

คือตามดวงเนี่ยนะ มันต้องมีสักสองสามสี่นะ

โด่งดังมีชื่อเสียงเมื่ออายุมาก
พี่นึกถึงกังนำสไตล์ไหม ทำไม

ไม่ใช่พี่แอดจะมาดังแบบนั้นเลย